เพื่อเทียบเคียงกับความเป็นไปได้นะครับในการที่จะทวงคืนประติมากรรมพระโพธิสัตว์สำริดแบบประโคนชัยกลับมายังประเทศไทย
และล่าสุดครับทางการกัมพูชาก็เพิ่งจะได้รับคืนวัตถุโบราณเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
โดยรูปสลักหินพระรามความสูง หนึ่ง เมตร หกสิบ เซนติเมตร
ซึ่งคาดว่าสร้างขึ้นตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ
กัมพูชาได้รับคืนจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเดนเวอร์สหรัฐอเมริกา
พิสูจน์ได้ว่าโบราณวัตถุดังกล่าวถูกลักลอบออกนอกประเทศอย่างผิดกฎหมาย
ในช่วงสงครามกลางเมืองราว สามสิบ ปีก่อน
โดยพิธีส่งมอบวัตถุโบราณจัดขึ้นเมื่อวานนี้
หลังจากที่รูปสลักถูกส่งมาถึงกัมพูชาตั้งแต่เมื่อปลายเดือนที่แล้ว
หลักฐานสำคัญที่บ่งชี้การมีอยู่ของโบราณวัตถุชิ้นนี้นะครับ
คือการพบชิ้นส่วนบริเวณหัวแขนและเท้าของรูปสลัก
ภายในจุดที่เชื่อว่าเป็นที่ตั้งเดิม
แหล่งโบราณคดีก่อแก่ทางตอนเหนือของกัมพูชา
ขณะเดียวกันข้อมูลการได้มาของทางพิพิธภัณฑ์ศิลปะเดนเวอร์
ก็ระบุว่าซื้อรูปสลักหินดังกล่าว
มาจากแกลลอรี่ในนิวยอร์กเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หลังอนุสัญญาว่าด้วยวิธีการห้าม
และการป้องกันการนำเข้าส่งออก
และโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางวัฒนธรรม
โดยมิชอบด้วยกฎหมายของยูเนสโกปี สองพัน
ก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาก็ได้รับคืนวัตถุโบราณ
หลายชิ้นจากพิพิธภัณฑ์และบริษัทประมูลในสหรัฐนะครับ
โดยเมื่อปีที่แล้วพิธภัณฑ์ศิลปะคลิฟแลนด
เพิ่งคืนรูปสลักหินฮานุมานที่พิสูจน์ได้ว่า
เคยตั้งอยู่ในแหล่งโบราณคดีเกาะแก่เช่นเดียว

ขณะเดียวกันเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
นักสะสมของเก่าชาวนอเวย์
ก็เพิ่งคืนโบราณวัตถุ สิบเอ็ด ชิ้น
ให้กับกัมพูชาเช่นกันครับ